สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมค่ะอากาศต้นเดือนแบบนี้ค่อนข้างแปรปรวนนะคะ
ช่วงเที่ยงเนี่ยโอ้โหร้อนอบอ้าวจริงเลย
แต่พอตกเย็นนะคะคุณผู้ชมฝนเริ่มตั้งเขาฟ้ามืดครึ้ม
แล้วก็ฝนตกลงมาในที่สุดใช่ไหมคะสภาพอากาศแปรปรวนแบบนี้นะคะ
มีปัจจัยสองปัจจัยหลักค่ะคุณผู้ชม
หนึ่งเลยก็คือร่องความร้อนนะคะที่พาดผ่านบริเวณตอนบนของประเทศไทยนะคะ
บริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกนะคะ
นอกจากนี้ยังมีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามด้วยค่ะคุณผู้ชม
บวกกับในระยะนี้นะคะมรสุมฝนประจำฤดูพัดปกคลุมค่ะ
บริเวณอ่าวไทยค่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะคะ
ชาวเรือต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะ
บริเวณไหนที่มีฝนฟ้าขนองนะคะคลื่นอาจจะสูงกว่าสองเมตรค่ะ
คุณผู้ชมค่ะที่ประเทศสหรัฐอเมริกาหลายคนประหลาดใจค่ะ
เพราะว่ามีลูกไฟคุณผู้ชมลอยอยู่กลางอากาศก่อนที่จะระเบิดขึ้นนะคะ

ดูนะเดี๋ยวจะมีลูกไฟปุ้มแบบนี้ค่ะ
หลายคนตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะล่าสุดนักวิทยาศาสตร์เขาออกมาบอกแล้วนะคะว่าไม่ต้องตกใจค่ะ
เพราะว่าที่เห็นอยู่นี้นะคะคืออุกบาทค่ะคุณผู้ชม
พอเคลื่อนตัวเข้ามาอย่างชั้นบรรยากาศโลกเนี่ยก็จะสลายไปในที่สุดไม่เป็นอันตรายใดๆค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ